ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็เกิดขึ้นที่ชายนาฏนะครับ
ก็เป็นความคืบหน้าที่จับผู้ต้องหาที่จะไปข่มขืนเขาได้แล้วเหมือนกัน

ท่านยังจำกันได้ไหมครับกรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบหกปี
เธอก็อยู่บ้านหลังนี้กับลูกนะแล้วก็คุณแม่ ส่วนสามีเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งถูกเพื่อนบ้านในระแวกเดียวกันเนี่ยเป็นผู้ชายชายหนุ่มเลยนะฮะ
พยายามเข้ามาข่มขืนใช้เชือกรัดคอด้วยนะครับประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
เมื่อสิบสี่มกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วไปแจ้งความเอาไว้ที่สพหางน้ำสาคร
แต่ว่าทีนี้คดีมันไม่คืบหน้าก็เลยต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางสื่อมวลชนด้วยนะครับ
เพราะว่าแจ้งความแล้วแต่คดีไม่คืบไม่เท่าไหร่
ไอ้คนก่อเหตุมันยังวนเวียนวนเวียนอยู่แถวบ้าน
ใช่เนี่ยมันเอาโทรศัพท์มือถือเปิดไฟมาส่องหน้าเขาอย่างนี้
แล้วเอามือปิดปากแล้วพยายามจะข่มขืน

ตอนมันหนีไปมันทิ้งโทรศัพท์มือถือเอาไว้
เออ แล้วมันก็มาวนเวียนวนเวียนมาซุ่มมาดูอยู่แถวบ้านเนี่ยนะครับ
ทำให้เขาก็ไม่ไว้ใจนะว่าเขาจะถูกก่อเหตุซ้ำหรือเปล่า
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็วิตกกังวลกันหมดนะครับ

ตำรวจสพหางน้ำสาครที่จังหวัดชายนาฏ
สามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
ผู้ต้องหาชื่อว่านายพันศารามนันอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดชายนาฏ
ไปจับได้ที่นู่นแล้วฮะหลบไปอยู่ที่บ้านแม่
อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีจับได้ค่ำเมื่อวานนี้
ตำรวจที่ชนบุรีก็ส่งตัวมาให้ท้องที่
สพหางน้ำสาครดำเนินคดีต่อนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบสี่มกราคมนะครับ
เช้าวันนี้ตำรวจสพหางน้ำสาครก็นำตัวนายพรรษาผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ก็ลำดับเหตุการณ์ในคืนวันเกิดเหตุเริ่มจาก
ทุ่มสิบสี่มกราคม
นายพรรษาก็ไปซื้อถุงมือก่อนที่ร้านขายของชำ
ซึ่งอยู่ซอยถัดไปจากบ้านหลังเกิดเหตุ
เพื่อเอามาอำพลางรอยนิ้วมือของตัวเอง
คือตั้งใจเลยว่าจะเข้าไปในบ้านเขานะครับ

พอเห็นว่าบ้านของผู้เสียหายช่วงกลางดึกเนี่ยเงียบดี
ไม่มีคนอยู่ก็ย่องเข้าไปทางประตูหลังบ้าน

พอเที่ยงคืนเห็นว่าทุกคนเริ่มหลับสนิท

ก็เข้าไปล็อกกุญแจที่ห้องแม่ของผู้หญิงก่อนนะ
ของหญิงสาวที่จะไปข่มขืนเขาเนี่ย
แม่เขาอยู่ข้างบนไปล็อกกุญแจห้องเขานะครับ
แล้วก็มุดเข้าไปในมุ้งของฝ่ายหญิง

พยายามใช้เชือกรัดไม่ให้หญิงสาวดิ้น
แต่พออีกฝ่ายดิ้นหลุดเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยวิ่งหนีไปซุ่มอยู่ในป่า
เพราะว่าไม่กล้ากลับบ้านตัวเองที่อยู่แถวนั้นเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นข่าวเริ่มเพราะว่ากลัวจะถูกตามไป
ทีนี้พอเห็นเป็นข่าวเริ่มดังก็นู่นเลยฮะ
หลบหนีไปที่บ้านแม่ที่ศรีรชาจังหวัดชนบุรี
แต่ว่าทางผู้ต้องหาที่สารภาพเนี่ย
สารภาพว่าเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านจริงแอบเข้าทางหลังบ้าน
เพราะว่าตอนนั้นเมา แต่ว่าแค่ต้องการเข้าไปขโมยของ

แล้วตอนนั้นจังหวะที่กำลังจะขโมยของเนี่ย
ผู้หญิงเจ้าของบ้านเขาตื่นมาก็เลยต้องเข้าไปใช้มือปิดปาก
เพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้องนี่มันอ้างอย่างนี้
ตำรวจก็แจ้งของสองข้อหานะครับก็คือบุกรุกเคหสถาน
ในเวลากลางคืนโดยใช้กำลังประทุษร้าย
กับข้อหาพยายามทำร้ายร่างกาย
ระวังโทษก็คือจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

ส่วนเรื่องอนาจารย์ตำรวจบอกว่า
มันยังไม่เข้าข่ายเพราะว่าไม่มีการล่วงละเมิดทางเพศ
เขากำลังจะถูกแบบจะถูกข่มขืนเลยนะ
อืม ฝ่ายของผู้เสียหายนะครับบอกว่าตอนนี้ก็โล่งใจขึ้นนะครับ
เพราะว่าไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงขวัญภาวะอีกต่อไป
ไม่ต้องคอยระวังเหมือนกับช่วงที่คนร้ายยังลอยนวลอยู่
จากนี้ไปก็คงจะได้ใช้ชีวิตตามปกติเสียที

ว่านายพรรษาจะย้อนกลับมาที่บ้านอีกหรือไม่
วันนี้ก็มีชาวบ้านมาดูการทำแผนเยอะนะฮะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสบายใจขึ้น
ไม่ต้องหวาดระแวงอีกแล้วเพราะว่าตั้งแต่นายพรรษาเข้ามาอยู่ที่
หมู่บ้านแห่งนี้นะลักเล็กขโมยน้อยคือชาวบ้านเนี่ยเอือมระอา แต่ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะว่านายคนนี้เนี่ยเคยถูกจับติด
ไปแล้วติดคุกแล้วก็ออกมา แล้วก็ทำเหมือนเดิม ครั้งนี้นี่หนักกว่าเดิมถึงขั้นพยายามจะข่มขืนเขาแม้ว่าข้อหาเนี่ยตำรวจบอกอาจจะยังไม่เข้าข่ายตรงนั้นแต่ก็ถูกจับไปก็ดี
แต่อยากให้อยู่ยาวหน่อย ชาวบ้านบอก

ใช่ก่อความเดือดร้อนรำคาญมาสร้างเรื่องอีก
แต่ว่าโทษครั้งนี้ก็จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ก็ไม่ยาวอะ ค่ะครับ